พระเอกวิกหมอชีตค่ะคุณแบงค์อาทิตย์ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวลือเป็นกงเป็นเกมากมายค่ะ

ชื่อน้องสกุลนะคะแต่เปิดตัวปุ๊บ

ก็เลยถามว่ามาแอบดันแฟนหรือเปล่า
รวมไปถึงเปิดตัวแฟนสาวเซ็กซี่

มันกลบข่าวเกย์ที่เคยมีเรื่องลือกันมายาวนานหรือเปล่านะคะ
ไปฟังหนุ่มแบงค์เปิดใจทั้งหมดเลยค่ะ
จริงเขาเป็นผู้หญิงน่ารักนะขี้อ้อน
ตอนจีบก็ไม่รู้ว่าเขาแต่งตัวเซ็กซี่อะไรอย่างนี้

ก็เลยอะไรที่มันเป็นเขาอยู่แล้วพอเรามาคุยกับกันอย่าง

ดีใจนะคะหลายคนบอกว่าพี่แบงค์ไม่ใช่เกย์แน่นอนชัวร์
ผมยังโดนนะ เอาพูดตรงคือ ผมยังโดนนะ
เราคบกันถ้าเราเปิดตัวแรงแล้วมันเลิกกันขึ้นมา
ก็เสียเซลล์อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าคนนี้มั่นใจ
แล้วก็รู้สึกว่าผมก็จะสามสิบแล้ว
การเปิดตัวแฟนผมว่าไม่น่าจะไม่น่าจะเสียหายมั้ง

นะคะก็แฟนเขาสวยดีเนาะ สวยนะก็ไม่เป็นไร
ถ้าเกิดว่าแฟนจะเข้าวงการก็ไม่แปลกเพราะว่าน้องสวยอยู่แล้ว
แล้วก็น้องบอกว่าอายุจะสามสิบแล้วก็ไม่แปลกอะไรถ้าจะเปิดตัวแฟน

เกินแล้วค่ะแต่ยังไม่เปิดเพราะไม่มี จะเล่นตัว
เอ็นดูตัวเองมาก